แต่ว่าพอปฏิบัติภารกิจเสร็จ

ก็เดินทางกลับแต่ว่าเขาก็บอกว่า
การมาทำงานในครั้งนี้เขาจะบันทึกไว้ในหัวใจ
แล้วก็ได้เห็นภาพแห่งความรักความสามัคคีและกำลังใจมากมาย
เอ่อท่วมเข้าไปส่งตรงถึงคนที่ทำงานที่ถ้ำหลวงนะครับ
หนึ่งหน่วยนั้นก็คือหน่วยกู้ภัยมูลที่กุศลศรัทธาจังหวัดสุราธานี
เมื่อวานนี้ถอนกำลังแล้วนะคุณนะ
ถอนกำลังแล้วหลังภารกิจนี้
ภารกิจที่เขาได้รับสำเร็จรุล่วงนะครับ
โดยเขาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าจะบันทึกไว้ในความทรงจำของทุกคน
ว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
ทั้ง สิบสาม คนทำให้เห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจของคนไทยครับ
ฟังเสียงของคนดีที่เขามาทำงานในภารกิจนี้กันหน่อยฮะ
น้องเป็นแค่จิ๊กซอตัวหนึ่งแต่อาจจะเป็นตัวใหญ่
แต่มันก็ยังมีจิ๊กซอตัวต่อไปที่จะมาประกอบกันเพื่อจะให้ตรงนี้สมบูรณ์
บทเรียนหลายบทเรียนที่สามารถถอดได้จากเรื่องราวครั้งนี้

ผมไม่อยากให้ภาครัฐจบแล้วจบไป
ผมไม่อยากให้ภาคเอกชนจบแล้วจบไป
ผมอยากให้บทเรียนครั้งนี้ได้มีการถอด

คุณจะถึงที่สุดแล้วผู้ที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดก็คือประชาชน

คุณถอดได้แม้กระทั่งผู้ปฏิบัติการ
ผมไม่เคยเห็นน้ำตาสื่อมวลชนที่มันไหลพร้อมกันหลายช่อง
ขณะเหตุการณ์ซึนามิผมยังไม่เห็นเลย

ผมไม่เคยเห็นน้ำตาผู้ปฏิบัติการ
ผมไม่เคยเห็นน้ำตาลูกผู้ชายอย่างชายชาติทหารที่มันไหล
ในสถานการณ์อย่างนี้
ฉะนั้นแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมได้เห็นและสิ่งที่ผมได้มีประสบการณ์ด้านกู้ภัยของผมมาสามสิบปี
ผมเชื่อว่ามันยิ่งใหญ่ครับสถานการณ์นี้ยิ่งใหญ่
อย่าให้มันจบในวันนี้วันพรุ่งนี้
แต่ให้มันเป็นบทเรียนหน้าหนึ่งของประเทศนี้

ผมต้องการเห็นตรงนั้นแล้วผมก็เชื่อว่าพวกเราคนไทยทั้งประเทศอยากเห็นตรงนั้นครับ

เขาก็เปรียบเสมือนว่าแต่ละคนแต่ละคนในการเข้าไปช่วยเหลือก็เป็นจิ๊กซอแต่ละตัวนะ
แต่ว่าจิ๊กซอแต่ละตัวมีความสำคัญในการเติมเต็มในการต่อเติมให้ภารกิจนั้นสำเร็จนะครับ
ก็เป็นความรู้สึกของหน่วยกู้ภัยมูลที่กุศลศรัทธาสุราธานีนะครับ
ที่มีต่อเรื่องของภารกิจในการช่วยเหลือครั้งนี้ครับ
โดยทางทีมกู้ภัยนี้ยังบอกอีกนะครับว่าการเดินทางมาร่วมปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต ได้เริ่มทำงานทันทีตั้งแต่วันที่เดินทางมาถึง
ไม่ว่าจะเป็นการเดินสำรวจหาโพรงหรือว่าปล่องต่างที่จะสามารถโรยตัวลงไปช่วย สิบสาม ชีวิตได้
คือกู้ภัยส่วนใหญ่นะทำหน้าที่ในการหาปล่องหาโพรงร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนบ้างละร่วมกับทางด้านของเจ้าหน้าที่กรมอุทยานบ้างละนะครับแล้วก็ทำงานกันอย่างเต็มที่อยู่บนภูเขาใช่
นี่เขาเรียกว่าคนที่ไปปิดทองบนภูเขา เพราะว่าภารกิจนี้มีคนปิดทองหลังพระเยอะ มีคนปิดทองอยู่หลังถ้ำเยอะ ปิดทองใต้ถ้ำก็มี ปิดทองหลังเขานี่ก็มี นะครับ ใช่ค่ะปิดทองในถ้ำก็มีค่ะ
แล้วก็พี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำงานค้นหาโพรงค้นหาปล่องค้นหาช่องนะครับ
โดยพวกพี่เขาบอกว่าไม่เคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยนะหรืออ่อนล้าใดเลยนะ
เพราะว่านึกถึงครอบครัวของเด็กทำทุกวิถีทางที่จะหาทางช่วย สิบสาม ชีวิตให้ได้
เมื่อทราบข่าวว่าทีมหมูป่านั้นปลอดภัยก็รู้สึกดีใจ
และแม้ไม่ได้อยู่รอพบหน้าทีมหมูป่าเพราะว่าติดภารกิจอื่น
แต่ก็ภูมิใจแล้วที่มีส่วนร่วมช่วยเหลือเด็ก
หลังจากนี้เขาก็ติดตามตามสื่อต่างนะฮะ

นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเติมเต็มภารกิจนี้ให้สำเร็จนะ
ทีมนี้เขาเดินทางไปพร้อมกับทีมข่าวของเราตอนแรกเลย
คุณทัศนัยเดินทางคุณผู้ชมถึงจะเห็นภาพบรรยากาศที่สนามบิน
ว่าไปชุดเดียวกันแล้วก็มีการพูดคุยกันตั้งแต่แรกเลย
บอกว่าโอ๊ยพอรู้เนี่ยนะผมรีบเดินทางมาทันทีแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวผมไปดูหน้างานเลย
จะเอาความรู้ความสามารถของผมทั้งหมดมาช่วยเหลือน้องนะคะ